ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์หนึ่งนะฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนในกรุงเทพนะครับ
มันก็เกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลานั่นแหละแต่คราวนี้ถึงขั้นทำร้ายกัน
แท็กซี่กับคนขับรถที่เป็นผู้หญิงเริ่มมาจากการปาดหน้ากัน
แต่ว่าฝ่ายของผู้หญิงเนี่ยเธอบอกว่าเธอถูกทำร้ายจนถึงขั้นถูกชกปากแตก
นี่ฮะถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงในสังคมออนไลน์ให้เห็นเลย
บอกนี่โดนขนาดนี้เลยค่ะวันนี้เราตามเจอทั้งสองฝ่ายนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะครับ
ไล่เรียงข้อมูลกันแบบนี้ครับ เอาจากจุดเริ่มต้นก่อน
ฝ่ายผู้หญิงที่เสียหายเธอโพสต์ภาพลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว
แล้วก็ส่งเรื่องราวไปยังเพจเฟซบุ๊กแท็กซี่รีพอร์ตด้วย
บอกว่าถูกคนขับรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนหนึ่งมมขไข่ห้าหนึ่งแปดห้ากรุงเทพมหานคร
ทำร้ายร่างกายถึงขั้นชกหน้าจนบาดเจ็บปากแตกมีร่องรอยฟกช้ำตามแขนขาด้วย
ตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนนวมินก่อนถึงห้างแห่งหนึ่งแถวแถวนวมินนั่นแหละ ผู้เสียหายคนนี้บอกว่า
คือเธอให้เบื้องต้นไว้แต่ว่าเราตามเจอเธอให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเรานะครับ
เธอบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบโมงเช้าพระฤหัสสบดีที่สิบแปดกรกฎาคมสองวันที่ผ่านมา
ตอนนั้นเธอกำลังขับรถจะไปทำงานที่ห้าง ก็ตามปกติเหมือนกับทุกวัน
รถแท็กซี่คู่กรณีก่อนจะเกิดเรื่องนะ จอดติดไฟแดงอยู่ด้วยกันที่แยกคูบอน
หลังจากนั้นก็ขับตามกันมาจนถึงช่วงของถนนนวมิน
แล้วเธอก็เอาคลิปจากกล้องหน้ารถมาให้ทีมข่าวเราดูด้วย
ค่ะคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียตามไปเนี่ยฮะคลิปนี้เธอบอกนี่เลย
ก็ขับไปแบบนี้นะครับ รถแท็กซี่คู่กรณีเนี่ย
เธอให้ดูเลยว่ายืนยันว่าช่วงที่ขับอยู่บนถนนนวมิน
ก็ขับกันไปบนถนนตามปกติ มาถึงแยกไฟแดงที่เป็นสี่แยกฮะ
ก่อนถึงห้างตอนนั้นเธอเปลี่ยนเลนจราจร

แล้วก็ปาดจนได้ปาดจนเข้าได้
มาในเลนส์นั้นแบบกระชั้นชิดไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วย
รถของเธอเกือบจะเสียหลัก

อยู่ดีเปลี่ยนเลนเข้ามาจะเข้าซะอย่างนั้นนะครับมันเป็นจังหวะที่เข้ากันไม่ได้
แต่ก็ปาดมาจนได้เธอยอมรับว่าตอนนั้นโมโหมากบีบแตรยาวใส่รถแท็กซี่
แล้วรถแท็กซี่ก็หยุดรถ เธอตัดสินใจ ลงไปฮะ
นี่ฮะ ลงไปเอาเรื่องแท็กซี่เลยแท็กซี่ก็ลงมาเหมือนกัน
เธอบอกว่าเธอลงไปเพื่อต้องการถามว่าทำไมถึงขับรถปาดหน้าแบบนี้
ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด แล้วคนเยอะเลยเห็นไหม ค่ะ
แต่เป็นฝ่ายคนขับแท็กซี่ลงมาพูดจาไม่ดีใส่
เธอก็โมโหเธอก็ยอมรับว่าก็โมโหนะก็ยิ่งโมโหขึ้นอีกอะ
มีการด่ากันด้วยความหยาบคายทั้งสองฝ่าย
แล้วเธอบอกว่าระหว่างที่ด่ากันก็มีคนมาห้องมาห้ามนะ
คนขับแท็กซี่ก็เอามือมาเหมือนกับจะผลักตีเข้ามาที่แขนเธอสองครั้งด้วย
เธอเลยต้องทำท่าเหมือนกับจะชกกลับอะเพื่อให้เห็นว่าป้องกันตัว
แล้วก็เดินกลับมาที่รถแต่เห็นไหมฮะว่าคนขับแท็กซี่เนี่ย
เธอบอกว่าเดินตามมาหาเรื่องเธออีกนี่แล้วก็ต่อยเข้ามา

จังหวัดนี้คือ ตอนอันนี้อันนี้กลับไปตอนแรกแล้ว
แต่ว่าตอนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยที่เธอมาที่รถแล้วแท็กซี่เดินตามมา ค่ะ
แล้วตอนที่เธอนั่งในรถแล้วต่อยเข้ามา
มือเธอก็เลยไปโดนเกียร์เดินหน้าแล้วก็รถก็เลื่อนไปชนท้ายรถแท็กซี่ด้วย
ใช้คำหยาบคายแบบด่าพ่อแม่หนูเลยด่าแบบแรงมาก แล้วจังหวะนั้นเราเดินกลับมาที่รถ ใช่ก็ก็มีทะเลาะกันสักพักหนึ่งเขาก็ตีมือหนูตีสองทีแล้วก็เดินกลับที่รถก็คิดว่า
กแล้วอะค่ะตอนนั้นแล้วพอเขาเดินมาเขาเดินกลับไปรอบนึงค่ะ
จังหวะนั้นคือหนูก็ปิดประตูรถแล้วหนูก็เข้าขวา

ก็คือแบบเหมือนสะกิดเบาเขาตรงนี้ก็จะ
แกก็เดินมาเปิดประตูรถหนูได้ปั๊บชกหน้าหนู
แล้วพอตัวหนูหลุดออกจากคันเร่งรถอะค่ะ
เท้าก็เลยหลุดแล้วคราวนี้รถหนูก็ไหลไปเลย
ระหว่างที่ไหลก็คือเขาก็ชกไม่หยุดเลยค่ะ

เขาลงมือตีหนูก่อนเลยสองที
ตอนแรกอยู่ดีเขาก็ปาดจนเราจะชิดขอบ ใช่ค่ะ

เพราะว่าถ้าเป็นหนูอะรถถ้า โดยปกติหนู
รถถ้าจะเข้าซ้ายเปิดไฟเลี้ยวหนูให้ไปอยู่แล้ว

ถ้าเขาเข้าไม่ทันคือเขาจะซ้ายไม่ทัน
คือพอทะเลาะกันจบเนี่ยเธอบอกว่าคนขับแท็กซี่จะขับรถหนี
แต่โชคดีที่คนขี่จักรยานยนต์กับชาวบ้านแถวนั้น

กันแท็กซี่ไว้ไม่ให้ขับรถหลบหนี
แล้วก็เลยไปนู่นเลยฮะไปกันที่สนโคครามเจ้าของท้องที่
ทีนี้ฟังข้อมูลจากคนขับแท็กซี่บ้าง
ทีมข่าวของเราก็โทรศัพท์ไปสอบถาม
จากคนขับแท็กซี่นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ตอนที่กำลังจะเปลี่ยนเลนไปช่องซ้ายสุด
ก็เลยเปลี่ยนเลนไปเลยเลี้ยวไปตามปกติ
แต่ฝั่งผู้หญิงคู่กรณีไม่ยอมให้เข้า
ก็เลยรีบเร่งเครื่องมาแล้วก็บีบแร่ใส่
บอกว่าคู่กรณีเร่งเครื่องมาแบบจี้ท้ายเขาแล้วก็บีบแร่ใส่เขา
คนขับแท็กซี่บอกว่าตอนนั้นก็ไม่ได้โกรธอะไรนะ

แต่ตอนที่จอดรถติดอยู่ด้านหน้าแบบนี้
ผู้หญิงเดินลงมาแล้วก็ไปด่ากราดใส่เขาเป็นชุด
เขาก็เลยอารมณ์หลุดเลยเดินลงมาเคลียร์
ทีมข่าวของเราก็เลยถามต่อว่าแล้วทำไมมันบานปลายถึงขั้นลงไม้ลงมือกันอะ
ฝั่งคนขับแท็กซี่ตอบว่าประเด็นนี้ขอไม่ตอบ
ไม่พูดว่าใครเริ่มก่อนให้ไปดูภาพจากกล้องหน้ารถเอาเอง

แล้วตัดสินเอาเองว่าใครเริ่มก่อนเรื่องของการลงไม้ลงมือกัน
ตำรวจบอกว่าตัวคนขับแท็กซี่ไม่ผิด

เพราะในบันทึกประจำวันเขียนเอาไว้ว่า
ร่วมการทะเลาะวิวาสคือผิดทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างร่วมกันทะเลาะวิวาท อืม
ผมไม่ได้ตัดหน้ามันผมเปลี่ยนเลนเนี่ยมันอยู่ข้างหลัง

ตอนนี้พยายามจะพุ่งเข้ามาเสียบ ไอ้เหตุการณ์อย่างนี้ผมก็
เจอทุกวันแหละแต่ไม่ใช่เรื่องใช่ราวอะไร พอจอดปิดปิดรถจราจรติดขัดข้างหน้า ผมดูกระจกหลัง

ชี้หน้าผมด่ากลางถนนอะ บอกให้หยุดมึงอย่าผิดมาแซงซ้าย มึงมาแซงซ้อนด้านซ้ายด้วยเนี่ยคือมันไม่เข้าใจกฎจราจรเขาไม่มีสิทธิ์เลย เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาต่อแยอะไรกับผมเลยเขาอยู่ข้างหลังผมยี่สิบสามสิบเมตรอะ
ครับ เออผมก็มันโล่งๆเลย คำเดียวโอ้มันรู้สึกว่า มีอะไรในใจเขาหรือเปล่าผมไม่เข้าใจ แล้วไม่รู้ว่าเขามีอะไรกับ
คือไอ้ใครทำร้ายใครก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันต้องไปเคลียร์อีกทีหนึ่ง
แต่ทีนี้ถ้าฟังจากทางแท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่า
ฝั่งของผู้หญิงคนขับรถเนี่ยผิด
เลนซ้ายแล้วจะไปแซงซ้ายเขาไม่ให้เขาเข้าตรงนั้น
เพราะว่าเขาก็ดูแล้วว่ามันก็ห่างตั้งโอ้โหสามสิบสี่สิบเมตร

พี่แท็กซี่ด้วยคนขับรถทั่วไปด้วย

กล้องหน้ารถของรถของผู้หญิงเนี่ยเขาเข้าซ้ายแล้วเห็นไหม
นะอันนี้จะเข้าแท็กซี่จะเข้า

ฝ่ายผู้หญิงจะไปแซงซ้ายเขา
กรณีเอาเฉพาะเรื่องปาดตรงเนี้ยกับเลนซ้ายกับ
ที่จะปาดขวาเข้ามาจากขวาเข้ามาซ้ายเนี่ยใครผิดใครถูกอะ
ส่วนเรื่องของการทำร้ายกันแล้วก็เป็นคดีความ
ที่ทางแท็กซี่บอกว่าก็ในใบบันทึกประจำวัน
ยังเขียนไว้ว่าเป็นเหตุการณ์ร่วมกันทะเลาะวิวาส
เรื่องนี้เราสอบถามไปยังตำรวจสอนอโฆครามนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างรอผู้เสียหาย
ก็คือในฝ่ายของผู้หญิง นะฮะนำใบรับรองแพทย์มามอบให้กับพนักงานสอบสวน
และทางผู้เสียหายจะเอากล้องหน้ารถกับกล้องวงจรปิดของกรทม
มาให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
เดี๋ยวพอได้กล้องหน้ารถกล้องวงจรปิดในจุดต่างของกรทมแล้ว
แล้วก็ใบรับรองแพทย์แล้วตำรวจก็จะมาตรวจสอบเพิ่มเติม

ขณะนี้เบื้องต้นแจ้งข้อหาทั้งคู่คือร่วมกันทะเลาะวิวาสไปก่อน
แล้วก็ปรับเงินทั้งคู่ไปแล้วเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นบนท้องถนน
เรื่องของความผิดจราจรทะเลาะวิวาสร่วมกันอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ
แต่ใครจะผิดจะถูกถ้าจะเอากันแบบให้สุดจริงเนี่ย
เดี๋ยวรอหลักฐานได้มาเดี๋ยวตำรวจสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง
ภาพจากกล้องหน้ารถมันก็ค่อนข้างชัดนะลักษณะการขับรถ
รวมถึงใครเริ่มก่อนในการลงไม้ลงมือกัน
คือไอ้จุดก่อนหน้านี้ เราไม่รู้ แต่ไอ้กล้องหน้ารถของผู้หญิง มันไม่เห็น อืม
จุดที่เบียดมาไงมันเห็นชัดไง
ใช่ไหมมันก็ระยะมันก็กระชั้นชิดเกินไปนะพูดตรงนะ

แต่ยังไงก็ตามใจเย็นเนอะขับรถเนอะต้องใจเย็นจริงค่ะ